คุณผู้ชมครับมาต่อที่หนึ่งคลิปภาพเหตุการณ์
ก่อนหน้านี้คนที่ขึ้นไปเขาใหญ่อาจจะเจอบ่อยเหมือนกัน

ใช่ค่ะเป็นคลิปเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างระทึกทีเดียว
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษค่ะเผชิญหน้ากับช้างป่า
เรียกว่าอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ขณะที่นั่งรถจิ๊บท่องเที่ยวในเขตป่าของประเทศศรีลังกาค่ะ
ช่วงนาทีสุดระทึกนะคะที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
ซึ่งอยู่ระหว่างนั่งรถจี๊ปเที่ยวกลางป่าในศรีลังกา

โผล่เข้ามาทักทายถึงในรถและไม่มีทีท่าว่าจะจากไปง่ายๆด้วยนะคะ
จากคลิปวิดีโอนี้จะเห็นว่านักท่องเที่ยวผู้หญิงทั้งสองคน
ในรถนี่พากันส่งเสียงกรีดร้องตลอดเวลาด้วยความตกใจกลัว
ในขณะที่ไกด์ทัวร์ได้แต่ร้องตะโกน
บอกให้ช้างนั้นออกไปเพราะว่าไม่มีอาหารจะให้นะคะ
ไปสักพักค่ะช้างนั้นเริ่มห่างตัวรถ
คนขับรถก็พยายามออกรถไปด้วยความเร็ว
เพราะกลัวว่าช้างนั้นจะวิ่งตามมา
ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ช้างไม่ได้มีอารมณ์โกรธ
หรือว่าอารมณ์ดุร้ายค่ะทำให้ไม่มีใครได้รับบาด
เจ็บจากการเผชิญหน้าอย่างใกล้ชิด
กับช้างป่าในศรีลังกาครั้งนี้ค่ะ